เจาะแจ๊ริมจอ
เอาอีกแล้วนะเอาอีกแล้ว
ลุงหลานคู่นี้อยู่ด้วยกันทีไร
ความฮามาพร้อมความเป็นตาฮักแท้จ้า
ก็นี่ไงลุงบ๊อบเอ้ย
ลุงเบิ้ลปฐุมราชของหนูมินตราเขา
แต่เขาก็มีท่าเต้น
ดูท่ายังคงอินหนัก
เลยกลับมาสอนออกสเต็ปซะหน่อย

ฟีลลิ่งอกหักต้องได้

ดูแล้วจำนำไปใช้นะมินตรา
ม่วนบ่แบ่งหมู่เด้อ
สูอินอยู่คนเดียวเลยนะคะลุงเบิ้ล
นี่ใช่ไหมที่เขาว่าออกท่าให้เด็กมันดู